ที่ไปเกาหลี เกิดอะไรขึ้น
คือก็อาจจะเป็นการสุ่มตรวจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะ
เขาก็แบบว่าเชิญเข้าไปในห้องห้องที่แยกออกไปอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่มันก็แบบคนมองเต็มเลยอะ
ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะเขาก็ถามอย่างนี้ค่ะว่า
เปลี่ยนนามสกุลเพราะว่าแต่งงานใช่ไหม

ก็เปล่ามากับเพื่อนมากี่วันก็ขอตัวกลับขอดู
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คือเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่เราโดน
ห้าหกครั้งแล้ว
แต่ว่าที่เกาหลีนี่คือครั้งที่สองค่ะ
แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า
เวลากระแสเกาหลีอะไรอย่างนี้ค่ะคือคนไทยเดินทางไปค่อนข้างเยอะ
แล้วบางคนเนี่ยก็อาจจะโชคร้ายกว่านุ่นที่เขาถูกส่งกลับ

ครั้งแรกนี่โดนเป็นกรุ๊ปเลยค่ะดาราทั้งนั้นเลยที่โดน
แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นข่าวอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็หลายปีแล้ว
นี่คือโดนอีกครั้งคือเราตกใจขนาดไหน ไม่ค่ะ

เพราะอยากมาเที่ยวเออเท่านั้นเองค่ะ

ตอนไปถ่ายละครระเริงไฟที่มาเกาก็โดนค่ะ

ใช่ก็เขาก็ถามแต่ว่าเราก็ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
แล้วก็เราก็มีตัวกลับเราไม่ได้แบบไปอยู่หรือไปทำอะไรไม่ดี
ค่ะ อย่างเรื่องนามสกุลนี่คือเป็นปัญหาหลักที่เขาเรียกเราทักเราตลอดเลยไหมคะ อืมไม่ท

เพราะว่าครั้งแรกที่ครั้งแรกที่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเราก็ยังนามสกุลเดิม
แต่ก็ไปมาบ่อยแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาวัดจากอะไร
แต่ว่าก็คือเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเนอะที่ทำอะไรก็ถูกต้อง

แล้วก็กลับ เขากักตัวไว้นานไหมครับกี่ชั่วโมง ไม่นานค่ะ
ไม่นานค่ะเขาก็สอบถามอะไรอย่างนี้สักพักหนึ่ง

แล้วก็พี่หญิงนราวัลด้วยค่ะไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือบางครั้งต้องบอกว่าคนไทยไปแล้วก็หนีค่อนข้างเยอะ
แล้วก็คือแบบอาจจะแบบถูกจับตามองเป็นพิเศษ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกตอนที่โดนจับตามองมันทำให้เราหน่อยไหมคะว่าเรา คือครั้งแรก
ไปเที่ยว ครั้งแรกไปเป็นกรุ๊ปคือเป็นหน้าที่ของเขาค่ะ
อันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้นะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะตรวจสอบ
แต่ว่าพอเขาไปตรวจสอบก็เชื่อว่าเขาก็คงเอาชื่อไปตรวจสอบดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีในประเทศเขาค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ

ไม่ค่ะก็อย่าส่งกลับอย่างเดียวก็พอ
ค่ะ ณจุดนั้นมีพี่นุ่นคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
เป็นคนแรกค่ะเป็นคนแรกที่เข้าไปเพราะว่าไปคนแรก
แต่ว่าพอหลังจากที่นุ่นเข้าไปก็จะมีคนอื่นที่ได้รับการเรียกเข้าไป

ได้เจอคนไทยในนั้นไหมคะ
ตามไปทีหลังค่ะที่เขาโดนเข้าไปอะค่ะ

เขาก็ขอตัวกลับค่ะซึ่งตัวอยู่กับพี่ส้มจุกก็ขอตัวด่วน
เขาไม่ได้ถามค่ะไม่ได้ถามเขาก็ถามเรื่องนามสกุล

ก็พาดข่าวจะน่ากลัวเลยอะ ค่ะแต่ว่าก็คือก็จะบอกไว้สำหรับคนที่โดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้มากกว่าคือบางคนอาจจะก็โชคดี
แต่บางคนอาจจะโชคร้ายที่ถูกส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เตรียมตัวสำหรับทริปต่อๆไปยังไงพี่นุ่นจะได้ไม่ปกติ
เขาเรียกไปคุยเฉยๆค่ะ แล้วเขาก็ให้ออกไปแค่นั้น นั่นน่ะสิ ว่าเราสวยเกินไป
คงไม่ทราบเหมือนกันนะจริงไม่ทราบเหตุผลก็จะมีการสุ่มตรวจ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาโทรมาตอนอยู่ในห้องพอดีก็เลยบอกว่า

ค่ะ แล้วก็รอตั๋วเนี่ยค่ะแล้วเขา
ค่ะ ยังเป็นช่องสามขอระเริงหน่อยค่ะ มันจูบจริงขนาดนั้นเลยเหรอคะกับพี่เคน จูบจริงตบ

แล้วก็เทคนิคค่ะ

คือเราเราสนุกไป เราได้อ่านมัน

แล้วก็ขอบคุณที่เขาดูละคร
ค่ะแต่ก็เป็นละครที่ก็ปิดกล้องแล้วนะคะ
โอ้โห ค่ะก็

ก็ขอบคุณค่ะ
ไม่คิดว่าจะชนกันขนาดนี้อะไรอย่างนี้

นิดนึงแต่ว่า insert ก่อน